มาหาของกินให้มันแบบเออสบายอกสบายใจไม่รู้ว่าพี่เบิร์ตกับปุ้ยรู้จัก

แต่เนื้อมันจะหนุบกึบหน่อย
มันจะอร่อยกว่าหอยหวานเขาว่าอย่างนั้นนะ
เมนูนิยมคือยำหอยตาวัว
อ๋อเหรอหอยตาวัวใช่ไหมตอนนี้อยากจะได้แต่หอยกระจงโดง

แต่ว่าหอยตาวัวไม่ได้มีมุกเมโลอะไรแต่เนื้อมันนุ่มมันกรุบมันหนึบ น่ากิน เออน่าน่าจะกรุบดูแล้ว
หากินยากเหมือนกันหากินยากเหมือนกันจริงแล้ว

ต้องบอกว่าจริงแล้วแต่ก่อนมันมีเยอะทะเลของเมืองไทย
แต่พอมีการทำประมงแบบผิดกฎหมายหอยเหล่านี้มันถูกทำลาย
มันก็หายไปแล้วมันเพิ่งย้อนกลับมาในรอบยี่สิบปีที่ผ่านมา
มันมีเยอะขึ้นเพราะทะเลมันสมบูรณ์มากขึ้น
หลังจากที่มีการจัดระบบเรื่องของการทำประมง
แล้วมันก็เกิดขึ้นเป็นเมนูที่หากินยาก

นี่ใส่อะไรอะขิงซอยเหรอ เออมันยาม

นะคืออันนี้เขาทำอยู่ที่ตราดจังหวัดตราดก็มีเออ

อันนี้เป็นที่พักชื่อว่าบ้านสุวรรณลักษณ์นะฮะ
แล้วก็ฉัดทองโฮมสเตย์อยู่ที่แหลมงอบ
คือถ้าเกิดไปชิวขับรถไปแหลมงอบใช่ไหม
ก็ไปนั่งทานยำหอยตาวัวก็ได้
ผู้ชมหรือว่าจะไปนอนหมกทรายแดงเพื่อสุขภาพ
ชมพระอาทิตย์ตกดินแสงสุดท้ายที่ปลายทะเลอันนี้ก็ได้
แล้วก็ไปสัมผัสยำหอยตาวัวไม่เหมือนใครไม่มีใครมือ
เนี่ยนะนี่นี่หมวกทรายแดง อันนี้หมวกทรายแดง

คือไอ้ที่เรียกว่าหอยตาวัวเพราะอะไรมันจะกลมขด
คล้ายกับตาของวัวเหมือนกันแหละ
เขาก็เรียกแบบนั้นตามชื่อลักษณะของมัน
ชาวประมงเนี่ยนะจะเก็บขึ้นมาจากทะเลแบบสดเลยแบบนี้เอามาต้มก่อนให้มันสุกฆ่าเชื้อนะฮะแล้วก็เอามาลวกแบบนี้แล้วก็เอาเนื้อของมันเนี่ยออกมาแล้วก็เตรียมวัตถุดิบในการทำ
มีอะไรบ้างเมื่อกี้คือจะมีใบมะกอกนะฮะมีเครื่องปรุงต่างๆนะฮะแล้วก็นี่นี่ใช้ไม้ใช้ไม้ เออ นี่นี่ใบมะกอก

แล้วก็ใช้ไม้เอาหอยออกมานะฮะเมื่อกี้ที่ปุ้ยเห็นคือมะม่วง สับมะม่วงเปรี้ยวนะฮะ
ใส่พริกแกงคั่วคนให้มันเข้ากันจนแห้ง

แปลกดีแล้วก็ใส่มะม่วงสับลงไป
ใบมะกอกหั่นลงไปและเครื่องปรุงรสแล้วแต่ชอบเปรี้ยวชอบอะไรก็ใส่เข้าไปนะฮะ
แล้วก็ใส่เนื้อของหอยตาวัวเข้าไปที่มันแกะเตรียมเอาไว้แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่คือยำหอยตาวัวที่ไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อน
เออใส่กะทิก็แปลกดีอร่อยนะฮะ
เนื้อมันจะเหนียวนุ่มรสเด็ดเหมือนกันเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวชาวตราดเขา
ที่เอาวิถีชีวิตเนี่ยมาทำแบบนี้นะครับลองดูลองดูน่ากินเหมือนกัน
มันจะมีความเปรี้ยวของมะม่วงติดปลายลิ้นมาแล้วก็มีความมันของกะทิด้วย
สำหรับบ้านธรรมชาติล่างเนี่ยคือพื้นที่เขาเนี่ยนะเขามีของดีมากมาย
ยังมีวิสาหกิจชุมชนผ้ามัดย้อมสีสันจะแปลกตากว่าที่อื่น
ทำจากสีที่เป็นวัสดุวัตถุดิบธรรมชาติไปลองสัมผัสดูไปเที่ยว
ไปนอนคลุกทรายไปดูพระอาทิตย์ตกดินไปเล่นน้ำทะเลแล้ว
ก็ไปชิมยำหอยตาวัวแล้วก็ไปดูเรื่องของผ้ามัดยอมก็ได้

คล้ายยำถั่วพูแต่ยำถั่วพูมันใส่ พริกเผา

แต่อันนี้มันมีความแปลกคือเอาพริกแกงคั่ว

ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ยำหอยตาวัวเนี่ยนะ
หอยตาวอนมันทำได้ทั้งลวกก็จิ้มได้เลย
เอาไปผัดก็ได้ซีฟู้ดอ่าใช่ไปแกงก็ได้ไปผัดก็ได้ทานคือมันไม่มีพิษ
คือชาวประมงเขาชอบเขาชอบแบบจับมากินกัน
พี่ว่านะแกงคั่วแบบหอยขมก็น่าจะเวิร์ค
ฮะ มองอะไรหิวไปหมดอะ
หิวน่า เนี่ยเห็นไหมกรุบกรุบกรุบนะ เออ ข้าวสวยสักจานไหมเถอะ นะ ได้
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจ ใช่ครับ แต่หากินยาก